เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผล่บินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ จึงไม่พอให้เธอเห็นใจ
ครับเป็นไงแจงทำไมดูไม่มั่นใจ
ตกในทะเล อันหายใจ
ลึกก่อน คุณย่า

เอาก่อนย่าเอากำลังใจก่อน ก่อนโอ้ก่อน ใจดีๆมา ไม่เป็นไร

โอกันก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอก่อน

โอเคโอเคโอเคอะ

ให้คุ้มนะคุณย่าขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณย่า
ได้บ่อยนะ ย่า จะขึ้นมาบ่อยไม่ไหวนะ
ใจเย็นครับคุณย่าไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ

เดี๋ยวตอนเฉลยขออนุญาตให้นั่งแล้วกันเนาะ

นี่คือผลกระทบจากอุบัติเหตุที่ได้รับ
แต่ว่าตอนนี้อยากให้แจงทำใจเย็นก่อน
แงเข้าใจว่าดนตรีมันเป็นเพลงนี้

แต่แจงเข้าใจว่าเพลงเนื้อเพลงที่แจงร้องคือฝนตกในทะเลถูกไหม

แจงร้องเนื้อเพลงของผีเสื้อใจร้ายนี่แหละ
แต่ว่าส่วนมันจะถูกหมดทุกคำหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่รู้แต่ร้องถูกเพลงแล้วใช่

ทีนี้นะถ้าไหวจะให้ฟังคำเฉลยไหวยัง

ครับก็ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ
เพราะฉะนั้นเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
แจงร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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

สับสนเนื้อค่ะหนูเป็นพ่อหนูกังวลมากไปหรือเปล่า
แล้วทีนี้คิดว่ามันเป็นเพลงฝนตกในทะเลเลยซ้อมเนื้อเพลงนี้ไว้ในใจ
ในใจแต่พออินโทรมาปุ๊บเราก็ร้องไปตามธรรมชาติของเราถูกป่ะ
มันมีมั่นใจมาครึ่งนึงว่า แบบฉุดขึ้นมาได้เอ้าร้องผิดเพลงนี่ว่ะ

ซึ่งพี่เห็นอาการนั้นอยู่ข้างล่าง แล้วตาแจงก็เหลือบมาทางพี่ ครับ
แล้วก็ตะกึกตะกักเหมือนพี่ยังคิดแจ้งเอาคำให้ชัด
เอาคำให้ชัดเกิดอะไรขึ้นคือเห็นเห็นความไม่มั่นใจในตัวแจงแล้วตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
พี่นึกว่าเนื้อมันหาย แต่มันเกินกว่าที่พี่คิดไว้คือ
เราคิดว่าเราร้องผิดเนื้อมาเลยผิดเพลง แต่ตอนนี้ยืนยันแล้วนะ ค่ะ
ว่าไม่ได้ผิดเนื้อไม่ได้ผิดเพลงเพลงที่ร้องไปถูกต้องและครบหมดทุกคำจริง

คือจะเรียกว่าเป็น ความมหัศจรรย์ของสมองมนุษย์เลยนะครับ
เพราะว่าสมองมนุษย์นี่มหัศจรรย์มากเมื่อกี้เนี่ยสมองส่วนหนึ่งเป็นสมองส่วนที่ถูกต้องเก็บ memory ที่ถูกต้อง
นั้นสั่งให้ร้องเนื้อเพลงที่ถูกต้องออกมาแต่ไอ้สมองส่วนคิดเนี่ยคิดว่าผิด
แต่ไอ้สมองส่วนสั่งสั่งถูก สับสนกันเอง
ตอนนี้ระบบเขามันแบบลวน คล้ายคอมพิวเตอร์ฮะ
ฮาร์ดดิสกับแรมนี่มันทำงานสับสนกัน นะฮะ ค่ะคุณย่า สอง
ผ่าสมองใช่ไหมฮะ พี่เป๊กกี้ลอยผ่าน
โอ้โห โทษนะแจง
โอ้โหคุณป๋า โอ้โห ครับ โอ้โหไปถึงไหนเนี่ยแจง
โอ้โห

เบ้าตาตรงนี้เลยอะแสดงว่ากระโหลกแตกแล้ว
เปิดออกมาเลยอย่างเงี้ยคุณย่าคะ
อันนี้คือรอยผ่าหรือว่าเป็นรอยแตกของกระโหลก
มันลึกเข้าไปนะหมอเขาดึงออกมา

โอ้โหนี่ก็คือคือมันเบี่ยงเนอะมันเบี่ยง
ถ้าตรงอย่างนี้ อาจจะไม่รอดแน่
ถ้าเต็มหน้าอย่างนี้นะโทษนะแจง
แต่อันนี้พอดีมันเบี่ยงมันมันไม่ตรงหน้า
อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าอาการเมื่อสักครู่นี้
หรืออาการเดี่ยวหัวเราะจนเกินไปเศร้าจนเกินไป
จะมีสภาวะเกิดขึ้นกับแจงได้
ก็เกิดขึ้นได้แน่นอนเพราะว่าขนาดนี้เลยอะ
ถ้าวันนั้นนะใส่หมวกกันน็อกซะหน่อย

แล้วทุกครั้งเวลาเราออกมาข้างนอก
เห็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือขับมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก

อยากบอกไว้เลยค่ะเรื่องหมวกกันน็อกสำคัญมาก
เพราะว่าถ้าล้มมานี่เกี่ยวกับประสาทนี่มันอาจจะมีส่วนแบบไม่รอดค่ะ
ทีนี้หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเราเยียวยาตัวเอง
เรากระเทิดเข้าห้องน้ำเราใช้แพมเพิร์ตเราก็ต้องมียากิน
คุณหมอให้ยาอะไรเรามารับประทานบ้าง
มียาบำรุงกระดูก แล้วก็แก้ปวด แล้วก็ยาแก้แพ้ยา บำรุงกระดูก แก้ปวด

ทีนี้ขาดยาพวกนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
ไปหาหมอเมื่อสิบเจ็ดมิถุนามั้งคะ
แล้วก็แล้วก็เขาให้ยามาสิบสี่แพ็คแล้วก็ยาหมดประมาณสองสามเดือนแล้วอะค่ะก็ไม่ได้ไปเอา
ตอนนี้อาการที่แจงเป็นอยู่ประจำประจำมีอะไรบ้าง
มันจะมีเรื่องเจ็บมันจะจี๊ดบางเวลาค่ะ

หัวไม่มีค่ะแต่ก่อนหนูจะมีอาการเจ็บหน้าจี๊ดๆอะค่ะ

ก็เวลาหนูเคี้ยวอะไรข้างนี้มันเหมือนเส้นตามันกระตุกอะค่ะ
ทีนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วสิ

เสียดายค่ะเพราะว่าพี่หนูบอกว่า แจงถ้าไม่เป็นแบบนี้ป่านนี้จะได้ทำงานเซเว่นแล้วนะ
ครั้งสุดท้ายที่เราเรียนคือชั้นไหนครับแจง
มหนึ่งจะขึ้นมสองค่ะ มาล้มตอนที่จะขึ้นมสองแล้วยังไม่ได้วุฒิมหนึ่งเลย คือหนูไม่สามารถกลับไปเรียนสามัญได้แล้ว
เพราะว่าเดือนมกรานี้หนูก็จะสิบห้าแล้วก็เลยแบบเรียนกรสนเอาดีกว่า

ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ปกครองแล้วก็คุณครูด้วยนะคะที่บริจาคสมทบทุนมาให้หนูรักษาตัว หายมาหนูจะไปตอบแทนพระคุณทุกคนเลยค่ะ

ใช่ค่ะเวลาหนูเห็นรูปเพื่อนใส่ชุดนักเรียนหนูคิดถึงชุดนักเรียน
อืม
เมื่อกี้เห็นคุณย่านะตอนที่คุณป่าไปประคองมา

ขายผักกี่กิโลอะไปขายที่ไหนอะ
มันเขาบอกว่าเป็นโรคอะไรเมอร์
ไซเมอร์ครับแล้วก็น่าจะเป็นความดันด้วยแหละครับคุณย่า
กินแต่หมากเคี้ยว แต่หมาก ตื่นเช้ามาเดินชมสวนรีดรีดเพี้ย อัพ รีดรีดใบพลู เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะคุณย่าก็แบบ

หลังจากได้หมากเข้าไปแล้ว คุณย่าดูมีพลังขึ้นมา มาฟังอินโทรเพลงนี้กันดีกว่าเพลงที่สามค่ะ ต่อกันเลยนะครับในเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น

พี่สารภาพกับแจงตรงเลยนะ
นี่เรากลับมาสดใสอีกแล้วเหรอเนี่ย

แต่ละเพลงความรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมเลยสักเพลง

เพลงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม
ดูจากท่าทางแล้วอเลิศเหลือเกิน

แต่ตัวช่วยนะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับ
หยุดได้หยุดตอนนี้รับสองหมื่นนะครับ
ถ้าสู้ก็มีสิทธิ์ลุ้นสี่หมื่นหรือเหลือหนึ่งหมื่นในกรณีที่ร้องผิดนะครับน้องแจง
เอาละครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ในเพลงนี้นะครับน้องแจงจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยเรามีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้เลยในเพลงนี้จะใช้
หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ เอาละถ้าไม่ใช้ไหวนะไหวนะไหวนะ อ่าสำลักน้ำลายนะ ดื่มน้ำหน่อยไหม ไม่ค่ะหนูเทสเสียง
เทสเสียง อ่าถ้าไหว
แจงตั้งสติให้ดีหายใจลึกมีสมาธิกับเพลง
เพราะว่าเพลงนี้สี่หมื่นนะอย่าพลาดจะได้เอาตังค์ไปเลี้ยงคุณย่า
อ่าตั้งใจแค่แป๊บเดียว ยืนขึ้นโอเค

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
สมาธิจ้ะ เฮ้เฮ้อะอะอะ

มา มา เฮ้ เฮ้ วู้
เขาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียน
บ่ได้ขยันหมั่นเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่
การบอกกันบ้านบ่เคยมี
ข้อสอบสองบทใดยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน

เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกล
หัวใจน้องนี้ก็มีแหง
หัวอ้ายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่ง

น้องขอ standby

หากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ

ร้องได้
ทุ่งสู้ชีวิต